แล้วดูที่นี่ที่กาญจนบุรีนะผู้ชายคนหนึ่งแมวของเขาเนี่ยถูกวางยาเบื่อ
แล้วมันไปนอนอยู่ที่ข้างบ้านเพื่อนบ้าน
เขาก็เลยตามไปเอาเรื่องเพื่อนบ้านแต่ถือปืนไปด้วย
คือเพื่อนบ้านเขาบอกไม่ได้ทำไม่ได้วางยาเบื่ออะไรเลย

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
หลักฐานมา ข้างบ้านกูเนี่ยบ้านกูเนี่ยไปตายไง เอ้าแล้วแมวใครมาตายหลังบ้านกูยังต้องเก็บ ยังไม่รู้เลย เออ หมาแมวยังต้องเก็บไปฝังอยู่เลย มีหลักฐานอะไร ใช่แล้ว แล้วมีหลักฐานอะไรล่ะ แล้วเรามีหลักฐานอะไรยิงเลย เออยิงเลย ชีวิตกูก็มีค่า
นี่ฮะเจ้าของบ้านหลังนี้บอกยิงเลย
มีหลักฐานอะไรแมวมาถูกวางยาเบื่อ

แถวบ้านเขาจะมาหาว่าเขาไปวางยาเบื่อได้ยังไง

ผู้ชายคนนี้ที่ไม่ใส่เสื้อเดินมาเนี่ยนั่นปืนนะ

ปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้แต่ว่าคุณถือปืนมาอย่างนี้ได้ยังไง
คือถ้าจะมาถามเขาว่าเออทำอะไรแมวเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ย
คุณถือปืนมาอย่างนี้แล้วบุกรุกมาในในพื้นที่บ้านของเขาด้วยนะ
จริงจะไปถามจะไปเคลียร์ทำไมต้องพกปืนไปอะค่ะ
ใช่ไหมนี่ฮะโอ้โหแต่แต่เจ้าของบ้านนี้ก็ใจเด็ดมากนะฮะ
คือตะโกนตอบโต้เลยบอกไม่ได้ทำจะยิงอะไรก็ยิงมาเลยเขาไม่ได้ทำจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะฮะเช้าวันนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่กาญจนบุรีนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วย
โอ้โหคือคลิปที่เขาเอามาโพสต์กันไว้เนี่ยเขาบอกโดนเพื่อนบ้าน
ถือปืนมาข่มขู่ถึงบ้านหาว่าไปไปวางยาเบื่อแมวเขาเพราะแมวเขาไปนอนตายข้างบ้านเรา
แต่เรายืนยันว่าไม่ได้ทำนี่เถียงแบบสู้ตายกันไปเลยท้าให้ยิงเลยนี่ฮะ
กาญจนบุรีนะครับเป็นร้านขายรูปหล่อเสาปูนโรมัน นะคุณวิภาวันนะฮะเป็นเจ้าของร้าน
คุณวิภาวันบอกว่าเช้าวันนี้สักแปดโมงกว่าคนที่บุกเข้ามาเนี่ยคือเพื่อนบ้านชื่อในตอง
ถือปืนเข้ามาด้วยนะเป็นปืนสั้นนะไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบขนาดมาถึงก็มาขู่
หาว่าบ้านเขาเนี่ยไปวางยาเบื่อแมวของเขาแมวของในตอง ที่บ้านก็ยืนยันว่าไม่จริงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ที่สำคัญคือนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองแล้ว ที่บุกเข้ามาขู่แบบนี้ ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีแล้ว
กังวลนะคะ นี่ฮะเขาบอกเขามีคลิปหมดนะครับโดนมาสองครั้งแล้ว
แล้วอยู่ดีแมวมาตรงมาตายอะไรแถวบ้านเขา
จะมาหาว่าเขาทำได้ยังไง ดูนี่นี่ อย่างนี้เราก็ต้องไป
พ่อตองไปไหน พ่อบอกลูกชายไปหาหมอที่กรุงเทพ นี่เพิ่งก่อเหตุไว้เมื่อเช้า
นี่ไปแล้วไปกรุงเทพบอกไปหาหมอ
พ่อบอกว่าก็รู้แค่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยลูกชายโกรธแล้วก็โมโหมาก
เพราะแมวที่ลูกเลี้ยงไว้ถูกวางยาเบื่อ
แต่พ่อบอกว่าก็ช่วยมันได้ทันนะ มันรอดตายนะมันไม่ตายนี่เห็นไหม

มันไม่ได้ตายเนี่ยแล้วตองจะโมโหอะไรขนาดนั้น
นี่ฮะ ทีนี้เราก็เลยบอกพ่องั้นขอโทรหาตองหน่อยนะ
ก็โทรศัพท์ไปถามนะครับ ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตองเนี่ยเขาอ้างว่าเขาโกรธมากว่าใครเนี่ยมาวางยาเบื่อแมวเขา
เขาก็เลยไปถาม ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่า
เอาไปถามเขาแล้วเนี่ยแล้วถือปืนไปทำไม
เขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ถือไปเพื่อจะไปทำร้ายอะไรเขานะ

ผมกลัวว่าถ้าเข้าไปหาเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งจะมีอาวุธ

พอไปถามแล้วมันไม่ได้ความอะไรผมก็กลับไง

เราไม่มีเจตนาจะไปทำร้ายเขานะ

ตองบอกผมไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้ว

เพราะว่าผู้เสียหายเขามีคลิปหลักฐานแล้วเขามาแจ้งความ

รวมพยานหลักฐานแล้วก็เรียกคนที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คือคุณอย่าคิดว่าถือปืนไปหาชาวบ้านเขาแล้วก็เขา

ไม่ได้แค่ถือไปข้างนอกก็ผิดแล้วค่ะ